สำหรับบางคนที่มีความผิดปกติในการรับรู้มากเกินไป
เสียงแสงหรือว่ากลิ่นในชีวิตประจำวัน
อาจจะเป็นสิ่งที่คนเหล่านี้เกินจะรับได้นะครับ
ยิ่งที่ต้องไปซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่มีคนเยอะ
มีเสียงดังก็เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้สำหรับคนกลุ่มนี้
แต่ว่าซูเปอร์มาร์เก็ตในออสเตรเลีย
กำลังทดลองให้บริการชั่วโมงแห่งความเงียบหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์

ซึ่งถ้าได้ผลดีก็จะขยายไปตามเมืองอื่น
และขยายเวลาแห่งความเงียบมากยิ่งขึ้นครับ
จูโน่ ลูกสาวของมีอาและแอนดริว
ป่วยด้วยโรคที่มีความผิดปกติทางด้านประสาทความรู้สึก
ทำให้ไม่สามารถทนต่อเสียงดัง กลิ่น และแสง
ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่คนปกติทั่วไปต้องพบเจออยู่ทุกวัน
ซึ่งทางครอบครัวก็ไม่ต้องการที่จะให้จูโน่ต้องรับมือกับสิ่งเหล่านี้
เพราะทุกครั้งที่ลองก็มักจะจบได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ทางครอบครัวจึงหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน
เพราะสถานที่เหล่านี้มักจะมีเสียงดัง
เช่นเสียงจากเครื่องจ่ายสินค้าที่แคชเชียร์
และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือเสียงจากเครื่องบดกาแฟ
และเวลาที่ต้องออกไปไหน หากแม่ของเธอต้องยืนนิ่งๆ

จูโน่ก็จะเริ่มอึดอัดและเริ่มร้องไห้
ทำให้การออกมาซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตของครอบครัวนี้
เป็นเรื่องที่ทำได้ค่อนข้างลำบาก
แต่แล้วเรื่องที่ยากลำบากก็ได้รับการช่วยเหลือให้เป็นไปได้
ในเมืองอเดเลดประเทศออสเตรเลีย
ที่ร่วมกันจัดชั่วโมงอันเงียบสงบขึ้นมา

เพื่อผู้ที่มีปัญหาในลักษณะนี้โดยเฉพาะ

นักเล่นเปียโนจะหยุดพักการเล่น

ร้านขายปลาจะปิดร้านทำความสะอาด
แผนกเบเกอรี่ก็จะหยุดอบขนม
และแม้แต่ที่แคชเชียร์ก็จะปิดเสียง
แม้ว่าบรรยากาศทุกอย่างจะคล้ายกับซุปเปอร์มาร์เก็ต
จะปิดให้บริการแล้วสำหรับคนทั่วไป
แต่การพาจูโน่ที่มีปัญหาทางด้านประสาท

กลับเป็นความท้าทายสำหรับเด็กน้อย
ซึ่งหากจูโน่สามารถสร้างความมั่นใจ
และรู้สึกปลอดภัยกับสถานที่นี้ได้
ก็จะนับเป็นหนทางหนึ่งในการปรับตัว
ในการใช้ชีวิตของเธอไปอีกขั้น
หลังทดลองดำเนินการมาได้ สาม สัปดาห์แล้ว
เขาคิดว่าน่าจะมีการปรับขยายชั่วโมงเงียบสงบ
ให้มีระยะเวลาที่ยาวนานขึ้น
โดยจะให้ความรู้ความเข้าใจกับเหล่าลูกค้าว่า
พวกเขาก็สามารถเดินเลือกซื้อสินค้าอย่างเงียบสงบได้
โดยอาจจะมีการขยายแนวคิดนี้ไปยังร้านค้าต่างๆในพื้นที่
ไปจนถึงร้านค้าต่างๆทั่วโลกในอนาคต
เพื่อหยิบยื่นประสบการณ์การซื้อสินค้า
ผ่านชั่วโมงอันสงบสุขให้กับลูกค้าทุกเพศทุกวัย